เพราะว่าเนี่ยที่อ่างทองเขามีคนโชคดีนะคุณ
โชคดีแล้วก็ต้องไปแก้บนตามที่ขอเอาไว้ไง
ขอใครล่ะเจ้าแม่ตะเคียนไงคะคุณผู้ชม
ไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าจะคึกคักขนาดไหน

จำได้ค่ะแม่แก้วเรือนทอง

ผมเล่าให้ฟังแล้วที่นี่เขาทำยังไงรู้ไหม

เขามีจัดทัวร์

จริงเขาจัดทัวร์เพื่อไปกราบไหว้ที่นี่
หรือใครอยากขอโชคขอลาบต้องมาสักการะแม่แก้วเรือนทอง

ขนาดนั้นแหละคุณผู้ชมแล้วเนี่ยค่ะก็เป็นบรรยากาศของคนที่ทั้งมาขอพร
ขอโชคขอลาบขอความโชคดีจากแม่แก้วเรือนทอง
รวมทั้งคนที่เขามาแก้บนด้วย
เนี่ยค่ะแก้บนด้วยเสียงเพลงเสียงกลองเสียงดนตรีนี่แหละมากันมากมาย
หลังจากที่มาขอโชคขอลาบกันไปแล้วก็ได้ลาบก่อนโตในงวดที่ผ่านมา
ชาวบ้านคนหนึ่งก็คือคุณประทุมเรือนวิไลเล่าให้ฟังบอกว่าคุณประทุมเองกับเพื่อนบ้านเนี่ยได้โชคได้ลาบจากแม่แก้วเรือนทองมาแล้ว

อะไรจะแอคโคขนาดนั้นแต่สี่งวดเหรอ
ใช่ค่ะสี่งวดติดเลยก็เลยรวมตัวกันมากับชาวบ้านจ้างกลองยาวมารำแก้บนให้กับเจ้าแม่แล้วที่มากันนั้นนะคะยังไม่ใช่ชาวบ้านทั้งหมดที่ถูกโชคไปนะคือยังมีอีกอะ
แต่มากันได้แค่นี้ว่างมาแค่นี้เดี๋ยวมาใหม่รอบ

มาเท่านี้ก่อนนะและนอกจากจะมีการรำถวายเจ้าแม่ตะเคียนแล้วชาวบ้านก็มานี่ค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู

ส่องอ่างน้ำมนต์ในคุณชนะคุณใบตอง

มันยังไงทำไมออกมาแบบนี้ ดูแป๊บเดียวเองดูไม่ทัน
เอาเป็นว่าแล้วแต่ใครตาไวแล้วแต่ใครตาดีแล้วแต่จะใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ
ยังไงก็ขอให้โชคดีมีชัยกันทั่วหน้าทุกคน
สาธุค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมย้ำกันอีกครั้งผมต้องย้ำทุกที
อย่าเพิ่งรำคาญกันเพราะว่าเราดูข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องใช้ วิจารณญาณ ในการรับชม นะ วิจารณญาณในการรับชม นะ
เราก็เล่าสู่กันฟังเขาเจออะไรกันมาชาวบ้านไปเป็นแบบไหนอะไรยังไง
เราก็เล่าให้ฟังเฉยสุดท้ายท้ายที่สุดพวกเราก็ต้องบวกลบคูณหารกันเอาเอง
คือจริงแล้วเนี่ยเราแค่มารวบรวมให้ดูว่าแต่ละท้องที่แต่ละที่เขามีแบบว่าพิธีกรรมมีความเชื่อที่มันแตกต่างกันยังไง
คือคนไทยเราอยู่กับความเชื่อมาตั้งแต่อดีตแล้วนะ